เอาล่ะข่าวนี้ผมชอบที่เขาตั้งชื่อมาจังเลย
ศึกต่างวัยเพราะไฟส่องตา
โอ้ เออนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ

ก็รู้สึกว่าไอ้หมอนี่มันขับผ่านเราทีไร
ทำไมมันต้องเปิดไฟส่องตาเราอย่างนี้ทุกทีเลย
ลุงจะไม่ทนแล้วลุงจะไม่ทนแล้ว
ลุงถืออีดาบจอดรถกลางถนนลงไปเลยครับ
มึงก็ขับมาธรรมดา ไฟสูงกูก็ไม่ได้เปิดมึงหลายรอบ ไปครับไปมึงไปครับ กูแจ้ง แจ้งสิเอากูแจ้งไปละ ได้ หลายรอบแล้วทุกรอบเลยนะ

มึงไม่ได้เปิดไฟแบบนี้ มึงหลายรอบนะย้ายไปเห็นอีกทีนึงอะ

หนูเปิดไฟนี้มาทุกรอบ
ถ่ายไปเลยถ่ายกูก็ถ่าย หนูเปิดไฟนี้มาทุกรอบเลย
คุณผู้ชมมีความเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ที่ฟังไปตอนต้น

คือทะเลาะกันเพราะไฟส่องตาแหละดูออก
มันเปิดไฟส่องตาตลอดเลย
มาเจอกันบนถนนทุกทีทุกที

คือคงใช้เส้นทางนี้ร่วมกันบ่อย

ไม่ได้เปิดใส่
ใครใช้รุ่นนี้บ้างส่งมาบอกหน่อยที่ไลน์หน้าจอก็ได้เดี๋ยวดาวลองดูหน่อย

หรือคุณผู้ชมที่ที่ไลฟ์ดูไลฟ์เราอยู่เนี่ยนะ
ไม่ได้ตั้งใจส่องเลยแต่ก็ผ่านมามันเจอกันทุกที
คือวันเกิดเหตุทั้งสองฝ่ายมาสวนกันนะคุณผู้ชมพบค่ำแล้ว
มันยิ่งเห็นไฟชัดขึ้นไงไฟหน้ามอเตอร์ไซค์มันก็ส่องเข้าตาลุงครับที่ขับสองแถว
คือลุงก็คือส่องมาหลายวันวันนี้มันสว่างกว่าปกติอะ
ผู้โดยสารก็มีแต่ฉันไม่ทนแล้วฉันจอดเลยลงกลางถนนลากอีดาบมายาวเฟื้อยเลย
นี่แหละครับแล้วก็มาเป็นคลิปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือเจ้าของคลิปคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
เขาก็เอาไปแจ้งความนะฮะที่โรงพักเอาไว้แล้วล่ะ
นี่คุณผู้ชมบอกว่า แต่ไม่ได้บอกรุ่นแต่ว่ารถรุ่นใหม่ไฟ แอล อี ดี แสบตาจริงครับ ว่าไงคะ
ไฟมันสว่างอยู่แล้วค่ะขี่อยู่อ่าท่านนี้บอก เออนะฮะ เอามาแล้วมาแล้ว เอ็น แม็กซ์ มา